หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะตั้งแต่เกิดเรื่องเด้งฟ้าผ่าเนี่ย

เรื่องของดรเซปิงก็ไปเกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กเหมือนกัน
คือก่อนหน้านี้เราเห็นเขาตามหน้าข่าวหน้าหนังสือพิมพ์เยอะมาก

พอโดนเด้งฟ้าผ่าปุ๊บเก็บตัวเงียบ
นักข่าวพยายามควานหาตัวพยายามจะขอสัมภาษณ์

ล่าสุดรับโทรศัพท์แล้วจ้าบอกว่าผมโอเคผมสบายดี

หลังจากที่มีคำสั่งโยกย้ายพลตำรวจโทสุรเชษฐหักพาน
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หรือว่าสปกตรโดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมเลยนะคะ
ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้อย่างที่บอกว่าบิ๊กโจ๊กยังคงเก็บตัวเงียบค่ะ
หลายคนก็คาดเดาสาเหตุของการโยกย้ายไปต่างนานาเลยนะ
มันจะเกี่ยวข้องกับคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจระดับสารวัตรถึงรองผู้บังคับการประจำปีนี้หรือเปล่า
ว่ามีการล้วงลูกจนทำให้ผิดฝาผิดตัวเกิดความเสียหาย
มูลค่า สามพัน ล้านบาทที่พบความไม่โปร่งใส
เรื่องนี้พลตำรวจเอกดุสิตสังคเมคะที่ปรึกษาพิเศษตำรวจในฐานะผู้อำนวยการสปกตรเนี่ยออกมาให้ข้อมูลสั้นๆนะคะว่า
พลตำรวจโทสุรเชษเข้ามารายงานตัวตามคำสั่งตั้งแต่เย็นของวันที่ห้าเมษายนแล้ว
และช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ก็มีรายงานข่าวมาว่าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์เนี่ยเข้ามารายงานตัวและเซ็นชื่อที่สปกตรเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะติดต่อไปยังพลตำรวจโทสุรเชษฐ์
พยายามสอบถามถึงกระแสข่าวต่างตลอดหลายวันที่ผ่านมา
ในที่สุดบิ๊กโจ๊กยอมรับสายนะคะบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ผมสบายดีผมสบายดีโอเคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีครับ
ขอบคุณคนที่เป็นห่วงเป็นใยและคนที่ติดตามข่าวสารว่า
ผมหายไปไหนแล้วก็หัวเราะ
พอถามถึงประเด็นที่หลายคนอยากรู้ว่ามันเกิดจากอะไร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถูกโยกย้ายเนี่ยมันเกิดจากอะไรเหรอ
โจ๊กตอบว่าไงรู้ไหมถ้าผมพูดมันจะไม่เหมาะสม
ตอบแค่นี้ไม่มีมากกว่านี้ไม่มีน้อยกว่านี้
ทีนี้มีกระแสข่าวออกมาอีกว่ามีการตั้งข้อหาบิ๊กโจ๊กหกข้อหาค่ะ
แล้วก็มอบหมายให้พลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ามากำกับดูแลคดี
ล่าสุดแหล่งข่าวจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันนะคะว่า
ยังไม่มีคำสั่งจากพบตรเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องข้อหาอะไรบ้าง
หรือมีการตั้งจริงไม่จริงยังตอบไม่ได้นะคะ
ทับสองพันห้ามร้อยหกสิบสอง ล่าสุดก็แจ้งเลื่อนไปก่อนนะ
จากเดิมต้องประชุมวันนี้ตอนบ่ายโมงครึ่ง
ก็เป็นพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงครึ่งเวลาเดิมนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในการประชุมแทน

จะมีการพิจารณาโยกย้ายนายตำรวจมาดำรงตำแหน่ง
แทนพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ด้วย

บุคคลที่คาดว่าจะถูกเสนอชื่อ

สัญชัยสุนทรบุระนะฮะเป็นผู้บัญชาการสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล

และพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนด้วยนะ
ก็คือมีสองผู้เข้าชิงว่าอย่างนั้นนะคะ
มีสองคนที่อาจจะขึ้นมารับตำแหน่งนี้แทน

หลายคนรู้จักบิ๊กโจ๊กหลายคนอาจจะไม่รู้จัก

เว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์รวบรวมชีวประวัติของบุคคลสำคัญต่างนะคะ
ก็มีเนี่ยของพลตำรวจโทษสุรเชษฐหักพานด้วย
เขาบอกว่ามีการแก้ไขข้อมูลล่าสุดเนี่ย
เมษายนสองทุ่มยี่สิบเก้านาที

แต่ไปตรวจสอบกันดูตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยนะคะ
ถูกลบไปทั้งหมดตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะ อืม นี่ฮะลบหมดเลยครับ อืม อะก็ติดตามท่าน
ขอบคุณคนที่ติดตามที่เหลือความชัดเจนก็ค่อยๆรอทางสตชหรือผบตรรองผบตรออกมาชี้แจงละกัน